มาดูเรื่องของการทะเลาะวิวาสของเพื่อนสนิทนะคะ
ปกติคู่นี้เขาไปไหนมาไหนกันตลอด

แต่ว่ามีปาร์ตี้กันนิดหน่อย
ดื่มกินพอเมาจากฤทธิสุราเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม

ถึงขั้นใช้เก้าอี้ฟาดกันจนอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจนครบาลคันนายาวไปตรวจสอบเหตุทำร้ายกันจนเสียชีวิต

ในซอยพระยาสุเรน ยี่สิบเจ็ด เขตคลองสามวากรุงเทพนี่แหละค่ะ

เป็นห้องพักชั้นเดียวแบ่งให้เช่าแปดห้อง
ภายในห้องหนึ่งเนี่ยนะคะพบศพชายทราบชื่อก็คือ
เกรียงไกรชนะจานอายุสามสิบสี่ปีมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้าง
อยู่ในสภาพนอนหงายอยู่ใกล้กับประตูห้อง
มีบาดแผลถูกของแข็งฟาดเข้าที่ศีรษะ
และบริเวณหลังห้องก็พบซากเก้าอี้ไม้ติดรอยคราบเลือด
ตำรวจรวบรวมมาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็มีนายนิกรธรรมคันธีอายุยี่สิบเก้าปี
แสดงตัวว่าเป็นผู้ที่ลงมือทำร้ายผู้ตาย
และขอมอบตัวกับตำรวจให้การบอกว่า

สนิทแบบว่าไปไหนมาไหนรู้ใจกันตลอด
ก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือได้ดื่มสุรากันภายในห้องพัก
ท้ายที่สุดนายนิกรผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะคะ
ก็ใช้เก้าอี้ฟาดไปที่ศีรษะนายเกรียงไกรอย่างแรง
เก้าอี้นี่หักเป็นท่อนเลยค่ะ
นายเกรงไกรก็ล้มลงนอนชักกับพื้นห้องแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายนิกรไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ